คุณผู้ชมครับคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะอดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรมที่โดนออกหมายจับ
ตั้งแต่สมัยเป็นนายกเมืองพัทยาปีห้าหนึ่งนู้นนะคดีตอนโดนหนึ่งห้า
แล้วก็มีข่าวว่าได้เดินทางไปอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
ล่าสุดในวันนี้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยก็โดนเจ้าหน้าที่จับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จากกรณีที่ศาลอาญาครับคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค
พิจารณาออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มนะครับพร้อมกับพวกในคดีที่ปปชชี้มูลกระทำความผิด
ส่งอัยการฟ้องสมัยเป็นนายกเมืองพัทยานะครับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ตอนที่ไปพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารที่บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งต่อมาทางคุณอิทธิพลนั้นก็มีการหนีการจับกุม
ล่าสุดครับ สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับตมคุมตัวทางนายอิทธิพล โดยจับได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ขณะเดินทางเข้ามาประเทศไทยจากกรุงพนมเปญที่ประเทศกัมพูชา
หลังจากทำบันทึกการจับกุมครับก็มีการคุมตัวนายอิทธิพลเนี่ยมาที่สำนักงานอัยการคดีปราบปรามทุจริตภาคสองที่จังหวัดระยองเนี่ยตามลูกศรสีเขียวนะฮะคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับ
ส่วนตัวก็สีหน้ายิ้มแย้มครับทักทายสื่อมวลชนว่าเดินทางมามอบตัวพร้อมกับทางทนาย
หลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่อัยการพาตัวไปสอบสวนแล้วก็นำตัวส่งไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองในการส่งฟ้อง
ขณะที่ทางอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีวัฒนธรรมครับในฐานะทนายความนั้นได้บอกว่ามีการพาคุณอิทธิพลมามอบตัวกับอัยการจากนั้นก็เดินทางมาที่ศาลเนี่ยนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับก็มากับทางทนายเนาะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ บอกว่ามีการออกหมายจับใช่ไหม
ก่อนคดีอาจจะหมดอายุความอะไรต่างเนี่ย
ไม่กี่วันเองนะเหมือนในหนังเลย
แล้วก็ปรากฏว่าคุณอิทธิพลอยู่พนมเปญล่าสุดกลับมาแล้วนะครับ